กำลังใจนะครับกับบุคลากรด่านหน้านะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะไปรับตัวคุณยาย
เพื่อที่จะไปรักษาโควิดสิบเก้า

แกไม่ได้ใช้มือถือคล่องแคล่วนักหรอก
แกก็รับสายโทรเข้าโทรออกได้เท่านั้นเอง
คือเรื่องของเรื่องจุดที่ยายแกอยู่
แกส่งโลเคชั่นไม่เป็น

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมานั่งจด
ว่าการเข้าไปที่บ้านคุณยายต้องไปทางไหนอะไรยังไง

ตรงตรงเข้ามาในซอยเลยลูกเอ้ย

ตรงเข้าไปทีนี้จะตันละตัน

ออกมา ทางเดิม ใช่ถอยมาทางเดิมเลยเมื่อกี้

ถังขยะก็คือช่วยเขาเก็บหน่อยมันอาจจะ

แต่ที่ที่เขียนแผนที่นี่ไปเก็บขยะก่อน ไปช่วยเขาตั้ง เออ

บ้านของเธอน่ะอยู่ตรงไหน

ไม่มีคือด้วยความที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์
เขาต้องใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุด
เขียนลงไปเลยตึ๊กว่าทางเข้าตรงนี้ตรงนี้

แต่แกก็คิดอยู่เหมือนกันนะคนที่เขาเขียนบอก
แล้วบ้านไหนไม่มีถังขยะหน้าบ้านบ้าง ต้องบอกให้ชัดนะคุณยายนะ
ว่าสีอะไรลักษณะเป็นแบบไหน
ไหมถ้าเป็นดิฉันจะบอกว่าหน้าบ้านมีต้นมะม่วง
แต่ทั้งซอยปลูกมะม่วง นั่นไง จะหาเจอไหมล่ะงั้นอะ
ต้องระบุให้ชัดว่ามะม่วงที่ปลูกมีกี่ลูกด้วย
แต่ สรุปนะครับเหตุการณ์นี้คุณพี่คนนี้สุดท้ายไปรับคุณยาย อ้าว
เพื่อพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้สำเร็จนะครับ

ค่ะบอกทางถูกเป๊ะเลยนะ